ห้าลูกสุดเทพของโต๊ะเล็กไทยลีกประจำสัปดาห์นี้
อันดับที่ห้าเป็นลูกเปิดจากการเตะมุมของสมุทรสาคร
ลูกนี้ผู้ชงยิงยาวเข้ากรอบเขตโทษกิรติจับบอลด้วยซ้าย
ก่อนหมุนตัวตวัดขวาลูกแสกหน้าเข้าประตูไปแบบไม่ทันตั้งตัว
จริงๆเลยครับหนุ่มคนนี้

เริ่มจากการต่อบอลของทีมมภาคขอนแก่น
ก่อนจะเห็นช่องส่งบอลไปริมเส้นเข้าเท้าธนากร

ต่อกันที่อันดับที่สาม
เป็นลูกทีเด็ดของทีมราช นาวี ที่หลังจากแบงคอก เอฟ ซี ต่อบอล ไปมาก่อน ไปเริ่ม สวัสดีแล้วนะครับ
บอลดันหลุดเข้าเท้าวีรพงศ์วีรพงศ์เข็นช่องส่งต่อให้ปิยนัท
ปีนัทเลี้ยงบอลขึ้นมาก่อนซัดขวาลูกพุ่งเสียบคานไปได้อย่างเฉียบคม

ยกให้กับความเก่าของพ่อมดแห่งวงการ เจ้าอาร์มศุภวุฒิที่หลังจากซาปาเตะมุมส่งให้
หนุ่มคนนี้ใช้ความสามารถวอลเล่ลูกแบบทันทีซัดเน้นๆบอลพุ่งตู้ตะข่ายไปเลยล่ะครับงานนี้
และอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้ ยกให้ลูกสุดเทพของเรนาโตจากแบงคอก เอฟ ซี
ที่งานนี้เริ่มบุกโดยปัญญา ส่งต่อให้เรนาโต เรนาโตดึงบอลหาจังหวะก่อนหมุนตัวลากเล่นบอลพร้อมซัดด้วยขวา
ลูกแสกหน้านายทวารไปอย่างสวยงามเลยทีเดียว